มาต่อกันที่อดีตนางแบบสายเฮลตี้ของเรากันบ้างดีกว่า
ทั้งงานวิ่งงานปั่นจักรยานชีรับหมด
แล้วดูหุ่นคุณอย่างกับปั้นเอานะคะ
เวลาผ่านไปทำอะไรกับรูปร่างสัดส่วนของเธอไม่ได้เลย
ส่วนงานในวงการบันเทิงทั้งละครทั้งเดินแบบ

แม้ว่าตอนนี้เธอเพิ่งจะโสดมาพักใหญ่
แต่ก็ยอมรับว่ากำลังมีคนคุยอยู่
แล้วก็บอกสเปคด้วยว่าถ้าเด็กกว่าพี่ก็ไม่ติดนะคะ
ว่าเราต้องทำอะไรที่เรามีความสุขนะ

เขาทำให้เรามีความสุขจริงเป็นผู้ชายที่ใช่จริง

เราควรหาคนที่เขาเติมเต็มเราให้ดีที่สุดดีกว่า
อย่าไปเกี่ยงว่าแบบคบมานานอายุมากแล้ว

เช่นแบบตื่นไปวิ่งด้วยกันไปปั่นจักรยานด้วยกัน

ส่วนใหญ่คนที่มาคุยกับเราก็จะอายุน้อยกว่า

ที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่รู้สึกว่ามันปลอดภัย
เขาอาจจะไปคุยแบบนี้กับคนอีกสิบคนก็ได้

สำหรับพี่โยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาว
ที่สตรองแล้วก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงของเรา
ค่ะไว้มีงานอีเวนต์ชาไข่มุกเมื่อไหร่